มาว่ากันต่อที่นักวิชาการนักวิเคราะห์การเมืองอย่างท่านนี้ครับ
อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็มาคุยกับพี่อุ๋ยภาคภูมิในเปิดปากกับภาคภูมิ ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนสามสูตรเนี่ยยังไงก็ต้องมีเพื่อไทย
แต่ถ้ามีชื่อของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
อาจารย์ปริญญาบอกว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้บ้าง
แต่นั่นเป็นเครื่องยืนยันว่าไอ้ดิวลับเนี่ย
ซุปเปอร์ดิวที่ฮ่องกงอะไรก็ตามเป็นเรื่องจริง
แล้วตอนนั้นพักเพื่อไทยกับอดีตนายกทักษิณชินวั
เตรียมเลยเตรียมเจอแรงกดดันได้เลยครับ
โดยอาจารย์ปริญญาก็เชื่อว่าการประกาศกลับบ้านของอดีตนายกทักษิณเนี่ย
เป็นการกดดันให้จัดตั้งรัฐบาลให้เสร็จ และอาจารย์ก็เชื่อด้วยนะ
ที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าไปเจอกับอดีตนายกทักษิณ
ฮ่องกงเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าจริงครับได้มีการตกลงกัน
โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้เป็นรัฐบาลแล้วนายกก็จะมาจากพรรคเพื่อไทย
แต่พักร่วมรัฐบาลที่มีพักเพื่อไทยเป็นแก่นำจะต้องไม่มีสองลุงนะ
ต้องไม่มีพลังประชารัฐและไม่มีรวมไทยสร้างชาติ
ก็จะเป็นการจัดคอรมอเพื่อให้คนยอมรับและไม่กระทบกับการกลับบ้านนั่นเอง
อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของอาจารย์ปริญญาแล้วสูตรตั้งรัฐบาลสูตรหนึ่งเนี่ย
มีสูตรนี้ด้วยนะคุณผู้ชมที่ยังคงมีพักก้าวไกลอยู่
ฟังอาจารย์ปริญญาหน่อยครับ

ใช่ครับมันต้องเรียกว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายลุกออกไปเอง

ใช่ครับทำไมรู้ไหมฮะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาเหมือนกับที่เราพูดกันใช่ไหม
มัดกันไว้มันต้องเป็นการมี มีมีก้าวไกลก่อน
แล้วถ้าเป็นสูตร กระแสข่าว แล้วก็เติมเข้ามาเติมเข้ามาจนถึงจำนวนที่ต้องการ
เว้นแต่ว่าไปไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็มีอีกข่าวอีกกระแสหนึ่งที่คุณภาคภูมิพูดเมื่อกี้ อ่า
ใช่ไหมครับคือไม่มีทั้งก้าวไกลแล้วก็ทั้งไม่มีลุง
อันนี้ที่อาจารย์ปริญญาพูดถึงคือสูตรหนึ่งเนี่ยยังมีพรรคก้าวไกล

ถ้าเกิดว่าพูดง่ายคือจากแปดที่เรารู้จัก
ที่เราเห็นกันก่อนหน้าก็คือจะลดลงไปถูกป่ะ
จะลดลงไปแต่ด้วยความที่ก้าวไกลเอง๑๕๑เสียง

เดี๋ยวต้องดูว่าจะเอาพักเล็กหรือจะเอาอะไรยังไงมาเติม
จากอาจารย์ปริญญาแล้วครับอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต
แล้วก็เป็นอดีตกรกตบอกว่าสูตรสองคือไม่มีก้าวไกลไม่มีลุง
ก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้าน
ฝ่ายรัฐบาลที่มีเพื่อไทยมีภูมิใจไทยนี่คุณผู้ชม
เราทำให้ดูสองฝั่งนะฝั่งซ้ายฝั่งรัฐบาลสองร้อยหก
ฝ่ายค้านมีก้าวไกลมีพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไทยสร้างไทย
แล้วก็พรรคเป็นธรรมสองร้อยสามสิบสี่เสียงครับ

บอกว่าข่าวลือที่คุณธนทรไปดิวรับที่ฮ่องกง

โยนหินถามทางครับ ค่ะ

ถ้าคุณเชื่อว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงของคุณ

โดยหวังว่าเพื่อไทยจะ ไม่มีก้าวไกล

แล้วก็บอกว่าเพื่อไทยเองจะช่วยคุณ

ที่คุณอยากแก้ไขในสภา

ว่าไงคะพอเห็นสูตรนี้

แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร

โดยอาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุล

เพื่อไทยจะยังพยายามรักษาพักเก้าไกลไว้ก่อน
แต่อาจารย์สมชัยบอกช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีความพยายามกระพือข่าวดันพระเก้าไกล

และพรรคเพื่อไทยรู้ว่าการดันก้าวไกลออกไปเป็นผลเสียครับ

ซึ่งคิดว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะยอมลด
และมาเข้าร่วมรัฐบาลกลายเป็น
แล้วฝ่ายค้านก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเสียง
แต่ภูมิใจไทยจะขอเก้าอี้คอรมอใหญ่เป็นการแลกเปลี่ยน
นี่เป็นการวิเคราะห์ของอาจารย์สมชัยและอาจารย์ปริญญา
ถ้าเป็นไปได้นะคุณผู้ชมอยากให้ย้อนไปดู
ตอนที่ทั้งสองอาจารย์นี้มาเปิดปากกับภาคภูมิ

แต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ว่าสูตรนี้มีโอกาสเป็นไปได้
แล้วเป็นไปได้เพราะอะไร นี่แหละครับคุณผู้ชม ค่ะ โอ้มีก้าวไกลไม่มีก้าวไกลมีลุงไม่มีลุง